สาม
ปีแบบทุกแมตช์นะครับ ทั้งในประเทศและนอกประเทศ
เกมที่เชียงใหม่ นั่นแหละ ครั้งนั้นแหละคือการดูฟุตบอลทีมชาติไทยครั้งแรก
เรากำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับทุกอย่างเป็นมืออาชีพมากขึ้น
คือไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งนะฮะต้องยอมรับด้วยว่า ข้างบ้านเราพัฒนาขึ้นมาเทียบเคียงกับเราแล้วนะฮะ มันก็
มันก็เป็นทีมชาติไทยที่มีหลายมิติเรามีความหวังเท่ากับเมื่อก่อนเรายังหวังไปฟุตบอลโลกในทุกๆครั้งแหละ มี
มีมี ผลกับนักบอลมี
คุณใช้สตินิดนึง อย่าไปใช้คำหยาบ หรือว่าไปใช้คำพูดที่แบบบั่นทอนจิตใจหรือกำลังใจนักเตะนะครับ

สู้ครับเต็มที่แพ้ชนะไม่ต้องไปคำนึงถึง
วันนี้ผมได้พี่เป็นนักฟุตบอลจริงๆ แล้วคุยกัน งั้นผมรบกวนพี่ยืนขึ้นก่อนครับ